ที่ร้านอาหารร้านนี้เขาต้องปิดในช่วงของมาตรการโควิดนะคะ
ก็ลำบากแล้วสำหรับผู้ประกอบการแต่ปรากฏว่าลำบากซ้ำไปกว่าเดิม
เพราะโจรมาขโมยของในร้านอาหารร้านนี้แหละค่ะ ภาพวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ช่วงกลางวันวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ร้านอาหารเพลิน
อยู่แถวถนนกรปภึกติดกับรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นภาพเนี่ยจะเห็นว่าผู้ชายใส่หมวกแก๊ปสีขาวเนี่ย
เดินเข้ามาตรงหลังร้านแล้วก็ก้มๆเงยๆงัดๆแงะๆเอาไปได้เลยค่ะ อืม
เครื่องปั๊มน้ำอะ ใช้เวลาสิบนาทีเท่านั้นแล้วก็อุ้มหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว โอ้โห
ไวนะ โอ้โหเชี่ยวชาญจริงๆเรื่องของขโมยเนี่ยนะ ค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณนัทพลฮาริสภาวสุทธิค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังนะแล้วก็พาทีมข่าวมาดู
บอกว่าปกติเนี่ยก็เทียวมาดูความเรียบร้อยของร้านทุกวันแหละ
แม้ว่าร้านจะปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมไปแล้วก็ตาม แต่พอวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือหลังจากคนร้ายก่อเหตุหนึ่งวันนะคะ เขาเข้ามาที่ร้าน ครับ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะร้านมันดูผิดปกติเนอะข่าวของดูกระจัดกระจาย
บางจุดบางส่วนก็ถูกงัดแงะ พอเข้ามาในร้านปรากฏว่าพัดลมตัวใหญ่ก็หาย
จอคอมพิวเตอร์ก็หาย คือไอ้ที่มีอยู่เป็นพวกของที่มีค่า โอ้โห
ไม่เหลือเลยอะค่ะก็นึกว่ามันจะขโมยไปแค่นั้นก็ทำใจแล้วล่ะ
แต่ทีนี้ค่ะก็เดินตรวจตราไปรอบบริเวณปรากฏว่ามาถึงหลังร้าน
ปั๊มน้ำก็หายไปด้วยอะโอ้นี่กะจะเอาไปหมดเลยหรือยังไงนะ
บวกลบคูณหารทรัพย์สินที่ศูนย์หายแล้วเนี่ยมูลค่ากว่าสองหมื่นบาทนะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้ยังเช็คไม่หมดว่ามีอะไรหายไปอีกไหม
เจ้าของร้านบอกโอ้ยเจ็บใจเหลือเกินโดนพิษโควิดก็ว่าเจ็บแล้ว
นี่ยังมาโดนขโมยซ้ำอีกอะค่ะสุดท้ายเจ้าของร้านก็นำภาพเนี้ย
ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวก็กะว่าเผื่อว่ามีชาวเน็ตหรือพลเมืองดีเห็น
เนี่ยค่ะจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่ทางร้านเนี่ยเคยโดนขโมย ก่อนหน้านี้ก็มี มีมา ครับ อ๋อเหรอ
ทั้งที่ร้านเนี่ยนะก็อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจอะ
โอ้โหคุณคิดดูอุ้ยโจรมันไม่กลัวจริง
เอาเป็นว่าภาพนี้แหละเป็นภาพที่น่าจะเป็นเบาะแสที่ค่อนข้างชัดนะ
ใครเห็นรูปภัณฑ์สันธารพอคับคล้ายคับคลาก็แจ้งไปที่ตำรวจที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยละกันนะคะ
ข่าวนี้ผมว่าน่าจะเป็นการฝากเตือนให้กับหลายคนที่เป็นผู้ประกอบการ
เพราะช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า นะบางร้านเขายังไม่เปิด ก็ต้องเช็คต้องตรวจตากันนะครับ จ้ะ